ส่วนเรื่องของต่างประเทศเองเขาก็จับตาเหมือนกัน
แล้วก็หวังว่าประเทศไทยเนี่ยจะเร่งแก้ปัญหาความไม่ปกติที่เกิดขึ้นโดยเร็วนะครับ
ด้านกิจการต่างประเทศแล้วก็นโยบายความมั่นคงบอกว่า
การเลือกตั้งทั่วไปของประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ถือเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มรูปแบบครั้งแรกของไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
นับเป็นก้าวสำคัญต่อการฟื้นฟูการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ในขณะที่คนไทยจำนวนมากมีส่วนร่วมกับการเลือกตั้งในครั้งนี้เพื่อกำหนดอนาคตของประเทศ
แถลงการฉบับนี้ยังระบุว่า
และยังเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สิ่งผิดปกติมันเกิดขึ้นในการรายงานผลการนับคะแนนต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนและโปร่งใส
เพื่อนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอย่างลึกซึ้งต่อกันและเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนของทั้งสองฝ่าย
อันนี้เป็นเสียงจากต่างประเทศเริ่มส่งสัญญาณมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ
ที่ชัดเจนเนี่ยมีสหภาพยุโรปแล้วก็ประเทศอังกฤษนะคะ
รัฐมนตรีก็ออกมาพูดแล้วเหมือนกัน